มีน้องนักศึกษาคนหนึ่งนะฮะเดิมทีเนี่ยเคยเรียนอยู่ที่จีนครับ
แต่ว่าพอมีโควิดก็กลับมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็มาเรียนออนไลน์
แล้วก็รับจ้างแปลภาษาถูกคนในออนไลน์หลอกเอาเลขบัญชีไป
แล้วก็ไปหลอกให้คนอื่นโอนเข้าบัญชีเธออีกทีนึง
ล่าสุดกลายเป็นว่าเธอโดนแจ้งความฐานไปช่อกงหลอกลวงประชาชน
อ้างอย่างนี้นะฮะแต่มาดูก่อนว่าความคืบหน้ารายละเอียดนั้นเป็นอย่างไร
นางสาวนัทกมลคนทรงนะฮะนักศึกษาวัยสิบเก้าปีเขาออกมาร้องให้สื่อมวลชนช่วยเขาหน่อย
หลังจากที่เธอบอกว่าเธอรู้เท่าไม่ถึงการถูกมิจฉาชีพหลอก
แล้วตัวเองตกเป็นเหยื่อแล้วตกเป็นจำเลยอีกทอดหนึ่งโดยที่ไม่รู้ตัว
เดิมทีเธอเนี่ยเรียนปริญญาตรีอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งของจีน
ระหว่างที่พักอยู่ที่บ้านอยากจะหารายได้เสริมช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กรับจ้างแปลภาษาตามความถนัดเพราะเธอก็เก่งภาษาด้วย
แต่ถูกมิจฉาชีพมาพูดคุยตีสนิทแล้วขอให้ส่งบัญชีเงินฝากของเธอเนี่ยไปให้
ด้วยความที่เธอนั้นรู้เท่าไม่ถึงการครับคุณผู้ชม
เข้าใจว่ามันคงเป็นการจ้างงานมั้งให้หน้าบัญชีเข้าไปแล้วเขาจะโอนเงินมาให้เรามั้งอะไรแบบนี้ ค่ะ
แต่สุดท้ายกลับถูกมิจฉาชีพชวนให้ทำงานเป็นการแบบเติมเงินออนไลน์
โดยจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้รับโอนเธอเห็นท่าไม่ดีก็เลยปฏิเสธไปหลายครั้ง
โดยอ้างว่าไม่สะดวกต้องเลี้ยงหลาน
มิจฉาชีพรายนี้ยังเอาบัญชีเธอไปหลอกคนอื่นให้โอนเงินเข้ามาอีก ค่ะ
มีคนหลงเชื่อโอนมาบัญชีเธอรวมสิบเอ็ดครั้งเป็นเงินกว่าแสนบาทครับ
สุดท้ายเธอต้องไปอายัดบัญชีธนาคาร จนมาทราบที่หลังว่า นะมีผู้เสียหายสองราย
ไปแจ้งความเอาผิดกับเธอนะฮะเพราะว่ามีการหลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีเธอ
ฐานะเป็นเจ้าของบัญชีและตอนนี้เสียหายมากแล้วก็ตกเป็นจำเลยโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยครับ
ถ้าใครเป็นผู้เสียหายที่โอนเงิน หรือถูกหลอกมาอีกทีนึงเนี่ยเข้าที่โอนเงินเข้าบัญชีณัฐกมลคันทรง
ไม่รู้เราเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ต้องโดน รับแจ้งความรับข้อหารับเป็นแพ้รับบาปของเขาอะค่ะ
นี่เราอ่านข่าวนี้ไปเรากำลังนั่งสงสัยกันอยู่ว่า
บัญชีเป็นของน้องคนนี้ ถ้าคนโอนมาบัญชีนี้น้องสามารถเบิกเงินได้ใช่ไหม

แล้วคนที่หลอกเธอมิจฉาชีพเขาได้อะไร เออ
อันนี้ยังงงอยู่เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจเขา สืบสวนก่อน

แต่ว่าคนถือบัญชีจริงคือมิจฉาชีพ
ถูกต้องแต่อันนี้คือเอาหน้าบัญชีเธอให้เขาไป
แล้วมิจฉาชีพไปหลอกให้คนอื่นโอนมาที่บัญชีเธอ

ถูกต้องนะฮะแล้วมิจฉาชีพเขาได้อะไร

ผู้เสียหายบอกว่าที่เธอทำงานหาเงินเนี่ย
ไม่คิดว่าจะมาถูกมิจฉาชีพทำแบบนี้
และตัวเองก็ตกเป็นจำเลยสังคมอยู่
ตอนนี้ก็เลยต้องแจ้งความดำเนินคดีกับมิจฉาชีพรายนี้
แล้วอยากให้ตำรวจนั้นเร่งจับกลุ่ม

เพราะตอนนี้มีผู้เสียหายอีกหลายคนกำลังดำเนินคดี

ไม่มีใครถูกหลอกเช่นเดียวกับเธออีกนะครับ